หลังจากที่ตำรวจตามล่าตัวนายสมคิดพุ่มพวง
ฆาตกรรมหญิงสาวหลายศพมาอย่างต่อเนื่องหลายวันนะคะ
ล่าสุดตอนนี้เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวนายสมคิดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หลังจากมีชาวบ้านเนี่ยแจ้งเบาะแสไปยัง
ตำรวจภูทรปากช่องที่จังหวัดนครราชศรีมา
ว่าไปพบบุคคลหน้าตาคล้ายนายสมคิดนั่งอยู่บนรถไฟ

ไปตรวจจนพบแล้วก็คุมตัวนายสมคิดได้แล้ว
ขณะนี้นำตัวไปสอบสวนอยู่นะคะ
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้
จากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราที่เกาะติด
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
จะรายงานสดผ่านทางโทรศัพท์เข้ามานะคะ
คุณภูริพัฒน์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมฤดีครับเบาะแสของนายสมคิดพุ่มพวงล่าสุดขณะนี้นะครับ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ยืนยันกับผมเมื่อสักครู่
ว่าสามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดพุ่มพวงได้แล้ว
นายสมคิดนี่นะครับเดินทางจากสถานีรถไฟ
จังหวัดสุรินทร์มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยขบวนจอดที่สถานีปากช่องครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีพลเมืองดีซึ่งเป็นน้องน้องผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
โทรศัพท์มาบอกที่รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
ว่าพบบุคคลต้องสงสัยลักษณะนี้ตามที่ได้ประกาศสืบจับไป
ซึ่งพอไปดูแล้วเนี่ยน้องเขาก็สงสัยครับว่า
เอ๊ะทำไมตัวของผู้ชายคนนี้ที่อยู่ที่บนรถไฟเนี่ย
มีการหันหลังตลอดเวลาและพยายามเอาแมสปิดบังใบหน้า
และใช้ผ้าคุม น้องก็เลยโทรแจ้งเบาะแสกับตำรวจ
สงสัยอะไรไปพบบาดแผลที่อยู่บนศีรษะของตัวของนายสมคิดเนี่ยฮะ
น้องก็เลยมั่นใจว่าเป็นนายสมคิดพุ่มพวงแน่นอน
จากนั้นเนี่ยตำรวจรถไฟเนี่ยก็เลยเข้าไปตรวจสอบ

ที่จะตัวมาแถลงข่าวที่ภาคสี่หรือไม่

อาจจะส่งตัวเข้าที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน
เพื่อที่จะให้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนแถลงข่าว
หรือจะนำตัวมาที่ภาคสี่ยังอยู่ระหว่างการประสานงานครับ

ค่ะหลังจากที่มีการไปควบคุมตัวเบื้องต้น
เจ้าหน้าที่มีการไปสอบถามพูดคุยกับนายสมคิดไหมคะ
ว่าขึ้นรถไฟที่ปากช่องแล้วจะมุ่งหน้าไปจุดไหนยังไงต่อค่ะ
จากการที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ
เขาบอกว่าเดินทางจากบุรีรำเพื่ออยากจะไปที่พระนครศรีอยุธยา
แต่ตอนนี้เนี่ยทางตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำตัวนายสมคิดอย่างเป็นทาง
เอาละค่ะ สายหลุดไปนะคะ คุณภูริพัฒน์บุญนินที่เกาะติดการทำงานของเจ้าหน้าที่มาอย่างต่อเนื่อง
การเข้าไปควบคุมตัวครั้งนี้เป็นการประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย
ตำรวจที่เข้าไปควบคุมตัวนายสมคิดขณะอยู่บนรถไฟ
นั่นก็คือตำรวจรถไฟที่ได้มีการประสานนะคะ
ถูกได้รับการประสานมาให้เข้าไปควบคุมตัวสำหรับพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
มีการแจ้งเบาะแสไปเพราะว่าพบว่าหน้าตานายสมคิด
อย่างที่มีการให้จุดสังเกตอยู่บริเวณคิ้ว
บริเวณหน้าผากเนี่ยว่าถ้าไปเจอบุคคลลักษณะหน้าตาแบบนี้
มีรอยแผลเป็นที่บริเวณนี้ก็ให้ติด ติดต่อเจ้าหน้าที่ไป
และนี่เป็นภาพการจับกลุ่มล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
ที่เราได้ภาพมานะคะเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้าไปควบคุมตัวนายสมคิดพุ่มพวงได้บนโบกี้รถไฟ
ในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบสวนอยู่ที่ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลาง
ตำบลหนองสาหร่ายที่อำเภอปากช่องนั่นแหละค่ะติดตามการรายงานเข้ามาตอนนี้
สายพร้อมแล้วคุณภูริพัฒน์คะเชิญรายงานได้ต่อเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีครับคุณมริดีครับ
เมื่อสักครู่ที่ผมทิ้งท้ายไปนะครับว่าตัวของนายสมคิดเนี่ย
ต้องการที่จะเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งตำรวจก็ยังไม่ได้สอบปากคำถึงสาเหตุที่แน่ชัดว่าต้องการจะเดินทางไป
เพื่อสาเหตุใดมีญาติพี่น้องหรือว่าติดต่อใครที่นั่นไว้หรือไม่
แต่เบื้องต้นนั้นก็ได้ยินผู้จัดการภาคสี่เนี่ยให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่เนี่ยครับว่า
อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ท่านจะต้องอาจจะต้องไปแถลงข่าวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อน
ก่อนที่จะนำตัวนายสมคิดมาที่ตำรวจภูธรภาคสี่เพื่อไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันต่อๆไป
แต่ สิ่งสำคัญที่ทำให้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายสมคิดได้ในครั้งนี้
ต้องชื่นชมกับตัวน้องคนที่ให้เบาะแสกับตำรวจครับว่า มีรู้ถึงลักษณะหรือว่าติดตามข่าว
ว่านายสมคิดเนี่ยมีลักษณะที่ มีแผลเป็นตรงหว่างคิ้วหรือว่าจดจำได้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนายสมคิด ที่น้องเขาสงสัยเนี่ยนายสมคิดเนี่ยซื้อกะเพราไข่ดาวจากแม่ค้าที่มาซื้อ
มามาขายมาขายของบนรถทัวร์นะฮะ ตัวของน้องเขาเนี่ยก็สังเกตผิดปกติแล้ว ค่ะ
นายสมคิดค่อนข้างที่จะไม่เหมือนคนอื่นทั่วไปที่ค่อนข้างใส่แต่งตัวมิดชิดใส่แมสปิดบังใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ก็เลยทำให้น้องเขาเนี่ยโทรแจ้งกับตำรวจรถไฟและมีการขึ้นมาตรวจสอบนั่นเองครับ
ค่ะ ตอนจับกลุ่มตัวได้เนี่ยตรวจค้นในตัวเขาเนี่ยมีอาวุธอะไรติดตัวมาด้วยไหมคะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่าตัวของนายสมคิตเนี่ยมีอาวุธที่พกพาอยู่ในตัว
แต่จากการตรวจสอบแล้วเนี่ยยังไม่มีรายงานนะครับว่าในตัวนายสมคิดมีอาวุธหรือไม่
ไม่ว่าจะเป็นมีดหรือว่าเป็นอาวุธปืนซึ่งตอนนี้เนี่ย
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบตรวจค้นอยู่ครับคุณมฤดีครับ
คือตอนนี้นายสมคิดถูกควบคุมตัวไปสอบสวนที่ศูนย์ฝึกยุทธวิธีตำรวจกลางที่ปากช่องถูกต้องไหมคะ
ตอนแรกเนี่ยอยู่ที่หนองสาหร่ายครับ
มาที่ภูทรจังหวัดนครราชศรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ก็กำลังสอบสวนอยู่ที่นั่นอยู่

อาจจะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
อาจจะต้องเดินทางไปที่นครราชศรีมา
แล้วก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไปครับ ค่ะค่ะเอาละค่ะเป็นข้อมูลเบื้องต้นขอบคุณคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนอยู่ที่ จังหวัด

ศรีมานะคะเพื่อที่จะติดตามรายละเอียดในเบื้องต้นหลังจากควบคุมตัวได้เป็นที่เรียบ
แล้วสำหรับนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุ
ฆ่าหญิงสาวมาแล้วหลายศพหลังจากมีพลเมืองดี
พบนะคะนายสมคิดเนี่ยนั่งอยู่
รูปลักษณะรูปภัณฑ์สันธารเนี่ย
ตรงตามที่มีการให้สังเกตเอาไว้
คือเห็นรอยแผลเป็นระหว่างคิ้ว
แล้วก็แจ้งไปอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จนตำรวจรถไฟสามารถเข้ามาควบคุมตัวได้
และขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนอยู่นะคะ
คุณผู้ชมหากมีความคืบหน้าอย่างไร
เดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามได้ในข่าวเที่ยงไทยรัฐ
จะมีความคืบหน้าเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะคะ
ติดตามชมรายการปกติของทางสถานีกันต่อ